เอาละครับคุณผู้ชมครับพูดถึงรถปลั๊กอิน

หลายคนอยากจะสัมผัสอยากจะซื้อมาขับ
อยากจะมาลองซิว่าเสียบปลั๊กแล้วพลังงานชาร์จได้ขนาดแค่ไหน

ตอนนี้นะครับในสตูดิโอของเรามีสองคันมาโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
เราไปดูเรื่องของรถใช้พลังงานไฟฟ้าจากคุณพีรวัตรอาธนาคเลย

โอ้โห สไตล์ สปอร์ตด้วยนะโอ้ หล่อเลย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
ในช่วงเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจที่จะทำให้คุณนั้นหาได้ใช้เป็นเห็นทางรวยนะครับ
เป็นประจำครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับคุณผู้ชม
ในวันนี้ครับผมมาพร้อมกับรถหรู สอง คันด้วยกันนะครับ
และอีกหนึ่งคันด้านซ้ายมือของผมนะครับ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับรถทั้งสองคันนี้ให้มากยิ่งขึ้น
ถ้าคุณผู้ชมมีความพร้อมมีเงินในกระเป๋ามากเพียงพอ
คุ้มค่าอย่างแน่นอนผมการันตี
เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักก่อน
คุณสมบัติที่โดดเด่นของรถทั้งสองคันนี้

ก็พูดง่ายๆก็คือว่าจะชาร์จไฟก็ได้
เติมน้ำมันก็ได้เช่นเดียวกัน

ถ้าหากว่าชาร์จที่บ้านเนี่ยประมาณสัก สอง ชั่วโมงครึ่ง
ถึงประมาณสัก สาม ชั่วโมงก็เต็มครับ
ใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสอง ชั่วโมงครึ่ง
ลดเวลาในการชาร์จลงมาหน่อย
โดยสามารถจะวิ่งได้ประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร

ด้วยความเร็วสูงสุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

อันนี้คือเป็นรถที่ชาร์จไฟฟ้าทั้งหมดเลย
จะชาร์จไฟเนี่ยประมาณสัก สิบ ชั่วโมง
แต่ถ้าหากว่าเครื่องชาร์จมีกำลังดีหน่อย

ครึ่งก็ชาร์จเต็มแล้ว ที่สำคัญคือเมื่อชาร์จเต็มนะครับ สามารถจะวิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ด้วยความเร็วสูงสุดคือ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือคุณสมบัติเบื้องต้นของรถทั้งสองคันนะครับ
และวันนี้ไม่ได้มาแค่รถครับ
คนที่เขารู้เรื่องรถเป็นอย่างดีเข้ามาด้วย
เพราะว่าจะมาคุยกันให้รู้ลึกเลยว่า
ถ้าหากว่าวันนี้คุณผู้ชมมีเงินอยู่ในกระเป๋า
อยากจะจ่ายเงินซื้อรถอีกสักคันหนึ่งด้วยแนวคิดก็คือว่า
ขับได้สบายใจเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย

ดี เดี๋ยววันนี้ดูฟังแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ
อยู่นะครับเราจะคุยกันกับคุณกฤษดาอุตโมท
ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารกิจการองค์กร

เชิญที่รถทั้งสองท่านเลยนะครับ
วันนี้ สอง คันหรูหรามากทั้ง สอง คันเลย
เอาเบื้องต้นก่อน เอาฝั่งนี้ก่อนนะครับ
ราคาอยู่ประมาณหกล้านต้นๆจนถึงเจ็ดล้านต้นๆนะคะ หก
ถึงเจ็ดล้าน พอได้พอได้อยู่พอได้อยู่อ่า

เนี่ยอาจจะต้องเก็บเงินอีกอีกพอสมควร

ค่ะ มันง่ายมากค่ะ ง่ายมาก เดี๋ยวกลับมาคุยกัน
คันนี้ สิบเอ็ดจุดแปดเก้าเก้า ล้านครับผม โอ้ย สิบเอ็ดจุดแปดเก้าเก้า ล้าน
ก็ประมาณสักเกือบเกือบสิบสองล้านนิดหน่อย

ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ น้ำมันก็ได้ ไฟฟ้าก็ได้
ถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกไหมมันโฉบเฉี่ยวขนาดนี้ครับ
แล้วก็ได้ค้นคว้าว่าในการขับรถของมนุษย์ปัจจุบันนี้
ถ้าใช้แบตเตอรี่เนี่ยจะใช้ระยะเวลาเนี่ยเท่าไหร่ในการขับรถ
แล้วก็ภายในอุณหภูมิที่ต่างกันนะครับ
แนวคิดก็คือว่าทำรถทั้งคันให้เป็นรถสำหรับการใช้ในอนาคตโดยเฉพาะ

ระบบการขับเคลื่อนก็ต้องแตกต่างด้วย ลดน้ำหนักของตัวรถลง
คือตัวจะเบา แล้วถ้าเกิดว่าผมขออนุญาตดูข้างในด้วยได้ไหมฮะ ใช่ครับ เชิญเลยครับ

จะเห็นได้ว่าในส่วนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ

สามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อมาลดน้ำหนัก ครับ ดัง นั้นคันนี้เบา แน่นอน

นี่คือหนึ่งในความโดดเด่นของของคันนี้ ใช่ครับ
แล้วภายในครับอะคุณผู้ชมเดี๋ยวกล้องลองเข้ามาดูข้างในครับ
นี่คือคือถ้าเมื่อวานเนี่ยผมได้มาผมพาคู่รักไปได้เลยนะ
คือเหมาะมากกับการนั่งสองคนเป็นหลัก ใช่ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ทุกรุ่นเนี่ยจะมีการปรับตัวคอนโซลเนี่ยให้เอียง มาทางด้านคนขับมากขึ้นครับ
ก็คือสนองการขับขี่ของผู้ขับขี่
คือเป็นชั้นๆนะฮะในการวางนะฮะพวกคอนโซลต่างๆ

เพราะรถคันนี้เนี่ยผลิตมาจากพลังงานที่เป็นพลังงานลม
นี่คือภายในเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณกฤษดาได้พาไปดู
คือถ้าอ้อมมาด้านหลังเนี่ยนะฮะ คือจุดที่เติมน้ำมัน ครับ

ใช่ครับเติมน้ำมันก็จะอยู่ที่ฝาถังน้ำมันปกติ ทั่วไปครับ

เมื่อทำงานร่วมกันก็คือเป็นรถที่ขับสี่ล้อ
ก็จะดูว่าตอนนี้ในขณะที่รถกำลังขับเคลื่อนอยู่

เนี่ย อาจจะส่งกำลังล้อหลังมากขึ้นเพื่อให้เสถียร ครับ
นี่คือน้ำมันแล้วจุดที่บอกว่าชาร์จไฟฟ้า
ชาร์จไฟอยู่ด้านหน้าครับ ครับด้านหน้ามาด้าน อ๋อนี่คือโอ้โห

คันเลยนะฮะ อะเดี๋ยวเรามามาดูจุดที่ชาร์จไฟอีกหนึ่ง จุดก่อน ผมขออนุญาตปิดประตู นี้ คือดูเป็นปีกเลยนะฮะคือเหมือนเตรียมพร้อมเลยเป็นปีกแบทแมนได้เลย ครับ ครับอะ เชิญเลยครับ ครับผม
ครับตัวนี้ก็เป็นเอ่อตัวซ็อกเก็ตนะครับในการชาร์จไฟ ตัวนี้นี่เป็น Type หนึ่ง นะครับ Type หนึ่งนี่เป็น standard เดียวกับที่ใช้ในอเมริกานะครับ ครับ
แล้วก็ที่เห็นเป็นวงด้านนอกเนี่ยก็คือสถานะของการชาร์จนะครับ

ครับ นะครับชาร์จเสร็จแล้วเป็นสีเขียวนะครับ
หรือว่าถ้ามีปัญหาในการชาร์จหรือไฟไม่เข้าก็จะเป็นสีแดง

อีกกี่ชั่วโมงหรือกี่เสร็จกี่โมงในการชาร์จนะครับ

เดี๋ยวเชิญคุณกฤษดาช่วยสาธิตให้ดูหน่อยครับ

ถ้าสตาร์ทดูแล้วหน้าจอจะเป็นยังไงนะฮะ
ลองสตาร์ทเลยนะครับ ครับ ครับตอนนี้รถสตาร์ทแล้วนะฮะจะเห็นได้ว่าค่อนข้างเงียบนะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยระบบไฟฟ้าของรถกำลังทำงานอยู่นะครับอ่า

ที่เป็นสีส้มเนี่ยก็คือระดับน้ำมัน นะครับ
กับอีกสีฟ้าเนี่ยที่เป็นระดับของแบตเตอรี่
ตอนนี้เขาบอกว่าผมมีแบตเตอรี่เนี่ยขับได้ประมาณ สิบแปด กิโลเมตร
คือเป็นแบบนี้เลย อ่านี่คือความงดงามของหน้าจอ ครับ

ครับผม ครับครับผมน่าสนใจมาก ประมาณ สิบสอง ล้านนิดหน่อย นะครับ
เฉียดสิบสองล้าน อะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อคุณผู้ชมครับ โอเค

อีกหนึ่งคันที่เขามาจอดเคียงคู่กันนะครับ

คือถ้าดูภายนอกนี่คือเมื่อกี้เห็นแค่ว่าคุณชนพร
ยืนรอตรงนั้นปุ๊บคือไฟกระพริบติดเลย

คือปกติเนี่ยนะคะ ประตูเนี่ยจะไม่เปิดออกมา
คือจะหุบลงไป แต่ว่าพอเราเดินเข้ามาใกล้ประตูก็จะเปิดอัตโนมัติ

เราเข้ามาใกล้เพราะว่ากุญแจอยู่กับเราไงคะ อ๋อ
กุญแจอยู่กับตัวคือเขาไม่ต้องกดอะไรปุ๊บ

เป็นสุภาพบุรุษเชิญครับเดี๋ยวผมไปขึ้นฝั่งนู้นค่ะ
พาคุณผู้ชมเข้ามาดูข้างในนะฮะนิดหนึ่งนิดหนึ่งครับ
อ๋อที่บอกว่าหน้าจอ จะเป็นแบบนี้เลย อืม
ค่ะ ตัวนี้คือหน้าจอคือเราชาร์จเราเสียบสายชาร์จทิ้งไว้ใช่ไหมคะ ครับ
มันก็คือจะโชว์ว่าตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ของรถคันนี้เนี่ย

ใช่ไหมครับ อัน นี้คือรู้ว่ามีแบตอยู่เท่าไหร่แล้ว ค่ะ กดตรงนี้ดูใช่

เรา control ทั้งหมดของรถเนี่ยผ่านหน้าจอนี้เดียว

เลื่อนเปิดปิด ได้ ง่าย มากมันเจ๋งมากอะลองลองเล่นดูดีกว่า

สี่สิบห้า ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เสร็จปุ๊บอะสมมติผมเปิดปุ๊บ
อ๋อข้างบนอ๋อเป็นแบบนี้เลย

เราสามารถปรับได้ว่าจะพวงมาลัยแบบไหน
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ แม้กระทั่งเปิดหน้ารถหลังรถหรืออะไรก็ตามทั้งหมดอะก็คือทุกอย่างผ่านหน้าจอ นี่ คือความหนึ่งในความโดดเด่น อ่า

คือนั่งแล้วมันก็สบายคือก็ให้อารมณ์ที่สบายคือด้วยเบาะด้วยวัฒน
ไม่วุ่นวาย ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมาย คือง่ายๆ สบายๆ แล้วมันก็เร็วมากด้วย
เดี๋ยวขอไปดูที่ชาร์จหน่อยดี ไหมฮะอะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปดูที่สถานีตัวที่ชาร์จนะครับ ค่ะ
นี่คือจุดที่ปกติก็คือใช้ใช้ชาร์จคือจะอยู่ตรงนี้

แต่เราทั่วไปเนี่ยเราจะไม่พกอันนี้ไปด้วย ไม่มีไปชาร์จได้หลัก ๆ แล้วชาร์จได้ที่ไหนบ้างครับ
จริงๆเนี่ยอันนี้เนี่ยก็จะมีเราจะมีที่ชาร์จที่จะติดตั้งให้ที่บ้าน คือติดตั้งให้ส่วนตัว ค่ะของแต่ละอืม ครับ
มันจะมีแอปพลิเคชันอันหนึงที่จะบอกเราว่า เราสามารถเอาเอารถของเราเนี่ยไปชาร์จได้ที่ไหนบ้าง ทั่วประเทศไทย อ๋อ
แต่ว่าก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ มีเยอะขนาดนั้นนะคะ
อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่หลายคนก็อาจจะต้องคิดหน้าคิดหลังก่อนว่าถ้าเกิดออกไปแล้วที่ชัดมีเพียงพอหรือเปล่าแต่ว่าในอนาคตน่าจะมีเพิ่มขึ้น

คือ ถ้าผมมีเงินสักประมาณสักยี่สิบล้านเนี่ย

เพราะว่าไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ

ได้นะครับถ้าอย่างนั้นมีอะไรอยากจะฝากให้กับคุณผู้ชม
นวัตกรรมใหม่ๆอะค่ะเราเราต้องลอง
ถ้าถ้าสมมติว่ามีโอกาสที่จะได้ลองนะคะ
เพราะว่ามันมันน่าสนใจจริงๆแล้วมันมันเด็ดจริงๆค่ะต้อง
ถ้ามีถ้าสามารถที่จะ สามารถที่จะได้มาลอง

ถ้านโยบายภาครัฐสนับสนุนส่งเสริมเพิ่มเติมเนี่ย

เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยราคาที่มันค่อนข้างสูงเนี่ยค่ะ
ส่วนมาจากภาษี ที่มัน double เลยจริงๆ เลยค่ะ อืม นำ เข้า

จริงคือราคาจริงไม่ได้สูงขนาดนั้น

ถ้าภาครัฐเข้ามาช่วยมีโอกาสจะเห็นราคา
ลดลงไปกว่านี้อีก อ่าเราอาจจะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งกันตามท้องถนน

แล้วก็นี่แต่นี่คือชาร์จครั้งหนึ่ง
นี่คือวิ่งได้อย่างที่บอก สี่ร้อยแปดสิบ กิโลนะคะคือครับ

ถ้า ภาครัฐเข้ามาส่งเสริม
หรือสิ่งที่เราอยากจะเห็นต่อไปที่จะช่วยในการที่จะ เพราะอันนี้คือ plug-in hybrid ในอนาคตอาจจะได้เห็นเป็นไฟฟ้าล้วนเหมือนกันของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ใช่ครับ
ใช่ครับคือทางภาครัฐเองเราก็มีการพูดคุยกันทั้งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมหรือกระทรวงพลังงานนะครับซึ่งเราก็ทราบว่านโยบายของภาครัฐคือสนับสนุนนะครับครับ

ครับ นะครับตราบเท่าที่ค่ายรถเนี่ยมีแผนที่จะมาผลิตนะครับตัวรถ

นะครับเพราะว่าบ้านเราเองเนี่ยผมเชื่อว่ามีศักยภาพ

ก็ผมว่าในงานมอเตอร์โชว์ที่จะมาถึงในเดือนมีนาคมเนี่ย
บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็มีรถที่เป็น Plug-in Hybrid เนี่ยเข้ามาเสริมทับอีก
นะครับรุ่นอะไรผมยังบอกไม่ได้นะครับ ต้องไปดู ตอนปลายเดือนมีนาคมยังเก็บไว้ก่อน